นี้เรามาดูเหตุการณ์ฆาตกรรมกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นขาใหญ่ประจำซอย

แต่การกระทำเนี่ยไปไกลมากนะคะ

ก็ค้าขายเพียงลำพังลูกไม่ได้อยู่ด้วยนะฮะ
คุณป้าหรือคุณยายคนนี้เขาเอาขยะไปทิ้ง
แล้วถูกนายคนนี้ชื่อในเบ้นไปต่อว่า

ตบหน้าคุณป้าคนนี้เข้าไปหนึ่งที

อธิบายให้แม่ของนายคนนี้ฟัง

แม่กับยายของในเบ้นหรือชายคนนี้เข้าไปห้าม

จนเสียชีวิตแล้วเอาร่างเขาไปทิ้งอยู่ข้างทาง

จังหวะทะเลาะกันแล้วตบหน้ายายจนแบบ
ตัวเซไปเลยแบบนี้ฮะ

ร้านค้าแห่งหนึ่งในชุมชน
เทพารักษ์หนึ่งและสองริมถนน
เทพรักษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น

วัยรุ่นขี่รถจักรยาน

วัยรุ่นชายหนึ่งคนในนั้นเดินเข้าไป
ด่าทอคุณยายคนนี้ที่กำลัง
ถุงขยะไปทิ้งแล้วชี้หน้า
ด่าค่อนข้างจะนานหลายนาที

จะไปทำร้ายคุณยายต่อ
แต่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มเข้าไปห้าม

และจากนั้นไม่นานก็มีพลเมืองดี
แจ้งว่าไปเจอศพคุณยาย

ก็คือนางวันนิดาแผ่นุ่น
อายุหกสิบสองปีหรือว่าเยติ๋ม

อยู่ที่ริมถนนเทพารักษ์จุดที่ชาวบ้านพบร่าง

ไปเพียงยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ

ในชุมชนเทพารักษ์ชาวบ้าน

อยู่ในซอยนี้ประมาณสักสามสิบปีและอยู่คนเดียว
เพราะลูกชายคนโตทำงานต่างพื้นที่

ติ๋มจะเปิดร้านขายของตีห้าถึงสองทุ่มทุกวัน

เบ้นคนนี้คนในชุมชน

ขาใหญ่ขาโจประจำหมู่บ้าน

มีบ้านอยู่ห่างจากจุดที่พบศพ
ยายติ๋มประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้น
กระทั่งผ่านไปสามสิบนาที
หลังจากที่มีการทะเลาะกันตรงนี้นะครับ

คล้ายคนถูกทำร้ายภายในซอย

ศีรษะแตกเลือดอาบทั้งตัว

สร้อยทองของคุณยายที่ใส่อยู่

ยายเขาใส่ทองหรือเปล่านะครับ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อตอนเจ็ดโมงครึ่งของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ผู้ก่อเหตุคือในเบ้นเขาไปต่อว่าคุณยาย
ขณะที่คุณยายนำขยะไปทิ้งแล้วก็มีการถกเถียงกัน
คุณยายต้องการจะไปเคลียร์กับคนในครอบครัวของเบ้น
ก็เดินไปที่บ้านของในเบ้น
ขณะที่ยายติ๋มกำลังอธิบายเรื่องราวทั้งหมด
ทำความเข้าใจกันกับแม่และยายของเบ้นอยู่
เข้าไปทำร้ายยายติ๋มอย่างแรง

แล้วถูกในเบ้นทำร้ายทำร้ายแม่กับยายของตนเองด้วยนะ

แล้วก็เบ้นไปทำร้ายยายติ๋มต่อ
ทำร้ายยายติ๋มจนแน่นิ่งไป
อุ้มร่างของยายติ๋มไปทิ้งที่ปากซอย

ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขอสาร
ตอนนี้ยังพบว่าเบ้นเนี่ยมีหมายจับในคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นติดตัวมาด้วย
แต่ยังไม่ถูกจับและก็อยู่ระหว่างการหลบหนี
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกคุณผู้ชม
อายุเพียงสิบเจ็ดปีเป็นขาใหญ่ขาโจประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ไปทำร้ายคนแก่ถึงขั้นกับตายขนาดนี้นะครับ
โอ้โหถ้าอายุเยอะมากกว่านี้แล้วปล่อยไว้แบบนี้

คืออายุสิบเจ็ดแต่พฤติกรรมอย่างที่บอกค่ะว่า